เราเริ่มต้นคืนนี้ด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่มหาสรคามมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังขี่จักรยานยนต์จะไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผัก
เพื่อจะเอาไปปลูกที่สวนนะครับ
แต่ว่าระหว่างทางถูกรถชนจนตกลงข้างทางเสียชีวิตคาที่ขณะที่
เกิดอุบัติเหตุใกล้กับแยกบ้านมีถนนสายมหาสารคามร้อยเอ็ดตะบนขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งศพ
ซึ่งที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างทาง
สภาพท้ายรถมีร่องรอยถูกชนใกล้กันพบนางนิตยาอโหสิคนขับขี่เสียชีวิต
สอบถามชาวบ้านที่อาศัยอยู่ละแวกนั้นทราบว่านางนิตยาผู้เสียชีวิตทำอาชีพปลูกผักสวนครัวขายที่ตลาดแวงน่างในตัวเมืองมหาสารคาม
ก่อนเกิดเหตุกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อนำไปปลูก แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ ถูกรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาว พุ่งชนแล้วลากไปกับถนน ก่อนที่จะตกลงข้างทางเสียชีวิต
ตำรวจเร่งสืบสวนติดตามคู่กรณีมาสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมาย
อีกรายเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถเก๋งบนถนนสายช้างกลางควนลำพู
ในพื้นที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตกอยู่ข้างทางในสภาพพังยับเยินทั้งสองคัน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางกาญจนาอินทองอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ครูโรงเรียนวัดจันดีคนขับรถเก่งได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
สอบสวนคนขับรถกระบะทราบว่ากำลังขับรถไปส่งของ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุพยายามเร่งเครื่องแซงรถคันหน้า
ไม่ทันสังเกตว่ารถผู้เสียชีวิตขับสวนมาจึงพุ่งชนอย่างจัง
ตำรวจคุมตัวคนขับรถกระบะไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
และแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
และส่งตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายเพื่อตรวจสอบว่าเมาแล้วขับหรือไม่
ที่จังหวัดฉะเชิงเทราตำรวจและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
นายสิงหามวยเก่งอายุ ยี่สิบหก ปี หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะ
บนถนนสิริโสธรตำบลแสนภูดาษอำเภอบ้านโพมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองฉะเชิงเทรา
ทำให้ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขาจึงนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสิงหากำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงาน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะคันหน้าเปลี่ยนเลนกระทันหัน
ทำให้เบรกไม่ทันจึงชนท้ายอย่างจัง
ปิดท้ายที่จังหวัดภูเก็ตเกิดอุบัติเหตุรถชนกันหกคันรวด
ตรงแยกไฟแดงโคกตะโนดถนนเจ้าฟ้าตะวันออกตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ต
ที่เกิดเหตุอยู่ใกล้กับวัดใต้พบรถยนต์สี่คันและรถจักรยานยนต์สองคันชนกัน
มีผู้บาดเจ็บสามคนซึ่งในจำนวนนี้เป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
และผู้โดยสารอาการสาหัสสองคนกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถจักรยานยนต์รับจ้างที่มีผู้โดยสารนั่งซ้อนมาด้วย
กำลังจอดรถติดไฟแดงแต่ระหว่างนั้นนายมุกพลอติชนอายุสามสิบสองปี
จนคนขับขี่และคนซ้อนกระเด็นไปกระแทกกับถนนแล้วรถกระบะก็พุ่งชนรถคันอื่นๆที่ขับสวนมาอย่างจัง
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายมุกพลคนขับรถกระบะที่อยู่ในอาการมึนเมา
ไปสอบปากคำที่สพฉลองและดำเนินคดีตามกฎหมาย